ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเงินลูกค้าคนอื่น

พอเก็บเงินได้ไม่เอาไปคืนเขาค่ะ
แอบใส่กระเป๋าของตัวเอง
คิดเงินแล้วออกจากร้านไปเลย
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านเนี่ย

ผู้ชายที่สวมเสื้อสีเทารูปร่างท้วมหน่อยเนี่ยนะคะ
กางเกงสีดำเนี่ยเอาตัวบัง
หลังจากนั้นก้มลงไปหยิบเงิน

ใส่กระเป๋าตัวเองแล้วก็เดินไปที่ตู้แช่
เนียนเหมือนเป็นลูกค้าคนอื่น

แล้วก็เดินออกจากร้านไปเลยนะคะ

ในขณะที่พฤติกรรมเก็บเงินได้

อายุประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีเนี่ยนะคะ

ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ

เดินออกจากร้านไปเลยเจ้าของร้าน

มาดูภาพย้อนหลังจากกล้องวงจรปิด

โพสต์ก่อนเลยโพสต์ในเฟซบุ๊ก
แล้วเอาไปแจ้งความนะคะ

พูดคุยกับคนที่โพสต์เฟซบุ๊กนี้

โดยเขาออกมาซื้อเบียร์กับไข่ไก่

เขาถือมาในมือนะเขาจำไว้ได้เขาจำได้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเขาถือแบงค์พันธุ์อยู่ในมือ

มันหล่นหายไปตอนไหนไม่รู้รีบมองหาแต่ก็ไม่เห็น
เจ้าของร้านก็ช่วยหาด้วยหาไม่เจอเหมือนกันนะคะ
หลังจากนั้นเจ้าของร้านก็เลยเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดดู
เห็นพฤติกรรมของผู้ชายรูปร่างท้วมคนนี้ที่แอบหยิบเงินเอาไปเนี่ยนะคะ

แล้วก็ทีนี้เขาก็เห็นตังค์ร่วงทีนี้เขาก็ ทำเป็นมองมองข้างๆผมอยู่
ผมก็ไม่รู้ว่าตังค์ผมร่วงผมก็ พยายามเดินหากับเจ้าของร้าน

ผู้เสียหายรายนี้นะคะบอกว่าหนุ่มร่างทวมที่ก่อเหตุเนี่ย
ทำไมล่ะรู้ทั้งรู้ว่าเป็นเงินของคนอื่นที่เขาทำหล่นเอาไว้ทำไมถึงไม่ยอม
เอามาคืนโมโหค่ะนอกจากเอามาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก แล้วเนี่ย
เขาเอาภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญนะคะ
แจ้งความแล้วและยืนยันด้วยจะดำเนินคดีกับหนุ่มร่างท้วมรายนี้ให้ถึงที่สุดด้วยค่ะ